สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั่วไทยนั้นต้องเผชิญกับความแปรปรวนของลักษณะอากาศอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับตอนนี้มีฝนตกในหลายพื้นที่นอกจากบริเวณทางตอนกลางของประเทศแล้วบริเวณทางตอนบนก็มีฝนตกด้วยเช่นกันบางจุดยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นแต่บางจุดนั้นอากาศค่อนข้างที่จะร้อนและอุในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้าเมืองไทยของเราตั้งแต่บริเวณตอนบนจนถึงตอน
กลางนั้นจะได้สัมผัสลมหนาวอีกครั้งหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับ
ก่อนอื่นในเช้าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมสดณขณะนี้ก่อนนะครับ
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวเหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา
เช้าวันนี้เพราะว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆสองจุดด้วยกันนะครับที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นแล้วก็เป็นกลุ่มเมฆฝนด้วย
ของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าในระยะนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด

เริ่มที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ

รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นด้วยนะครับ

สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนตามยอดดอยอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเลยนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่ายอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด
อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียตครับ

จากการตรวจสอบพบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ
กับมีฝนฟ้าขนองเป็นแห่งเฉลี่ยแล้วร้อยละสามสิบของพื้นที่
ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชศรีมาบุรีรำศรีสะเกษ สุรินทร์

สูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ตามยอดภูครับอากาศหนาว
เพราะว่าอุณหภูมิบริเวณดังกล่าวนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบสอง จนถึง สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ

จากการตรวจสอบพบว่าในบริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศเย็นในตอนเช้า
โดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเป็นแห่ง

ส่วนมากบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนะครับราชบุรี
รวมไปถึงกาญจนบุรีต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสาม องศาครับ
สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียต
ต่อกันที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
บริเวณดังกล่าวนั้นมีเมฆเป็นส่วนมาก

ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเซาปราจีนบุรีชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ๒๔องศา

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
ล่องใต้ไปฝั่งอันดามันขออภัยไปฝั่งอ่าวไทย
มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองเป็นหนึ่งแห่ง

ส่วนมากฝนไปตกบริเวณตอนบนนะครับ
ประจวบกิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
ต่ำสุด ยี่สิบสาม ครับสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียต

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองเป็นแห่ง

ต่ำสุด ยี่สิบสอง องศา สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียต

ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

พบว่าบนท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นส่วนมาก
กับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองกระจาย
ในวันนี้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบห้า องศาครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
ที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราในแต่ละพื้นที่
ซึ่งปัจจัยต่างก็ยังคงเป็นปัจจัยเดิม
แล้วก็เรื่องของกระแสลมที่เห็นอยู่นี้เป็นกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อไปครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนก็พบว่ายังคงได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ
พื้นที่ตอนบนของประเทศไทยจึงสามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆแล้วก็กลุ่มเมฆฝนต่อไปได้ในระยะนี้
ถ้าหากความชื้นเพียงพอนะครับ
ในขณะเดียวกันจากการตรวจสอบสถานการณ์ฝนวันนี้
จะสังเกตว่าตอนเช้าก็เริ่มมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้น
จุดที่น่าจับตามองในวันนี้ก็คือบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
พบว่าในบริเวณตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออก
อีสานตอนบนจะเริ่มมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับ
ดึกกลุ่มฝนก็จะยิ่งมีการกระจายตัวเป็นวงกว้าง

นี่คือกลุ่มฝนที่ต้องเฝ้าระวังต่อไปหลังจากนี้เป็นต้นไป
ในขณะที่บริเวณตอนกลางฝนจะลดลงแล้วนะครับ

อย่างที่บอกไปนะครับว่าฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
จุดที่น่าเป็นห่วงก็คือในบริเวณทางตอนบนของภาค
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะไปตกบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันชุมพร
ส่วนใหญ่ตกแบบนี้นะครับไปจนถึงช่วงเย็นก่อนที่จะค่อยสาไป
นี่คือสถานการณ์ฝนนะครับในขณะที่อุณหภูมิตอนนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
พบว่าบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยนั้นเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับ
อุณหภูมิในวันนี้อุ่นขึ้นจากเมื่อวานนะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียตนะครับในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
สังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินออกจากประเทศไทยของเราไปหมดแล้ว
หลังจากนี้อุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้นประมาณ หนึ่งสอง องศาเซลเซียต
ช่วงกลางวันวันนี้ร้อนละอุเลยทีเดียวนะครับประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสในบริเวณทางตอนกลางของประเทศครับ
แล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
บริเวณทางตอนกลางของเราโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบก็พบว่าจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนนะครับแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในช่วง
ระหว่างวันที่ยี่สิบสามไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามกราคม

บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในระยะแรกนั้น
อาจจะมีความแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้นได้

คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะสามารถลดต่ำลงไปอีกประมาณ
องศาเซลเซียตบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ตอนล่างนั้นกระแสลมจะมีการเปลี่ยนทิศทาง
เป็นกระแสลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือแทน
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนจะเพิ่มขึ้น
ท้องทะเลคลื่นก็จะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้

สภาพอากาศแปรปวนแบบนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหัน

สวัสดีครับ